นี่อาจจะเป็นงานสำหรับคนที่อาจจะไม่เคยได้เข้าเฝ้า

ใช่พูดถึงชื่อนี้นะคะก็เป็นที่รู้จักกันเป็นอย่างดี
ได้มีโอกาสเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาทในหลวงรัชกาลที่เก้ากันด้วย
วันนี้เราได้มีการสัมภาษณ์เปิดใจความรู้สึกของเธอ

พอถึงวินาทีที่ที่เรา

ท่านก็ได้จัดให้เข้าเฝ้าที่วังไกลกังวลหัวหิน
ซึ่งก็ตอนแรกก็เฮ้ยจริงเหรอจริงเหรอจริงเหรอ
ก็แบบพากันตื่นเต้นแล้วก็ท่านก็
ถ้าพูดภาษาภาษาสาสามัญชนธรรมดาก็ได้มีโอกาสให้ครอบครัวเราได้เข้าไปเข้าเฝ้าด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ วินาทีนั้นก็คือได้ได้นั่งต่อหน้าพระองค์ท่าน
ก็ท่านก็เดินเข้ามาแล้วก็ แล้วก็ นั่งนั่งพักเก้าอี้อะ
พระองค์ท่านเนี่ยสอนให้เรารู้จัก พอเพียงรู้จักมัธยัสถ์รู้จักเก็บเก็บออม
รู้จักรักษาความดี รู้จัก รักษาสิ่งที่เราได้มา
ซึ่ง มันเป็นมันเป็นความภาคภูมิใจของเรา มันเป็นความภาคภูมิใจของประเทศ
ซึ่งท่านก็ตรัสว่าเนี่ย
เราได้ดูการแข่งขันเนี่ยกับทองแดงนะ
คุณทองแดงเนี่ยนั่งดูด้วยอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็พอได้เหรียญวินาทีที่ได้เหรียญนะ
แบบว่าเราก็ดีใจทองแดงก็ดีใจกับเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ก็เป็นเป็นสิ่งที่ปราบปลื้มในในในวันนั้นมากว่า
ครั้งหนึ่งในชีวิตของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
ได้มีโอกาสได้ทำเพื่อประเทศไทย แล้วก็ได้มีโอกาสที่จะเข้าเฝ้ารัชกาลที่เก้า
ซึ่งก็เป็นเหมือนกับ ศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติเนี่ย
น้อยคนนัก น้อยคนนักที่จะได้เข้าไปเข้าเฝ้าอย่างใกล้ชิด
ซึ่งเราก็มีโอกาสตรงนั้นแล้วก็ถือว่าก็เป็นเกียรติประวัติของครอบครัวเรา
เป็นความภูมิใจ เป็นความ ทุกๆอย่างที่เราแบบได้มีโอกาส
ได้เข้าเฝ้าพระองค์ท่านอย่างใกล้ชิด แล้วก็เราก็รักท่านอย่างอย่างไม่มีข้อแม้
เป็นความรู้สึกที่มาจากใจจริงเราฟังแล้วเองก็ทราบซึ้งไปด้วยนะคะครับ
เป็นความรู้สึกของอุดมพรพลศักดิ์อดีตนักยกน้ำหนักหญิงคนแรกของไทย
ที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซเมื่อปี สองพัน

คือเหรียญทองแรกของไทยเนี่ยอย่างที่ทราบกันดีก็คือสมรักคำสิง

เป็นบุคคลที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับชาวไทยทั้งประเทศเลยก็ว่าได้
ปัจจุบันนี้น้องออนรับราชการทหารค่ะ
มียศเป็นพันตรีหญิงอุดมพรพลศักดิ์
ตำแหน่งนายทหารประจำแผนกประวัติบำเน็ตบำนาน

มณฑนทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีกองทัพภาคที่ สอง
โดยน้องออนก็ได้น้อมนำพระราชดำรัฐของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เมื่อครั้งที่มีโอกาสเข้าเฝ้าทุลอองทุลีพระบาท

นำมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของเงินรางวัลที่ได้จากการ
คว้าเหรียญทองโอลิมปิกกว่ายี่สิบล้าน

ตามหลักคำสอนของในหลวงรัชกาลที่เก้า
รับสั่งว่าให้รู้จักคุณค่าของสิ่งของที่ได้มา

น้องออนก็เลยนำเงินจำนวนนี้ค่ะ
ไปลงทุนสร้างหอพักสามชั้น

เขตเทศบาลนครนครราชศรีมา

ว่าเธออาจจะไม่ได้ไปแข่งกีฬา

หอพักน้องออนวงเล็บ

เวลาเธอจะยกน้ำหนัก

แข่งขันไปสู้เพื่อประเทศชาติไทยนะครับ

ก็ต้องเทิดพระบรมชายลักษณ์ในหลวง